คุณคุปตนันกลับมาอยู่กับเราอีกรอบหนึ่ง

ถูกต้องครับยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ

สถานการณ์พายุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง

จัยตัวหนึ่งที่ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้

ดังนั้นชาวกรุงในวันนี้ก็จะได้เจอกับลมเย็นๆ
ที่มีการแผลลงมาและ
สำคัญก็คือถ้าหากลมที่มา
จากตอนบนมาจากจีนที่เป็นลมเย็น

พายุอาจจะเลื่อนต่ำลงไปอยู่แถวมาเลเซียเลยก็ได้

เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภาพรวมเป็นอย่างไร

ที่แต่ละจุดแต่ละพื้นที่จะได้รับผลกระทบ
นี่คือเมื่อช่วงแรก

จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราชธานีนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรา

อากาศเย็นนั้นมีการดูดลงมานะครับ
จากผลพวงของพายุปลาบึกที่ตอนนี้

อย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่ทำให้เห็นได้ชัด

บริเวณตอนกลางของประเทศไทย

ก็มีปล่อยนะครับนครศรีธรรมราช
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่สุราธานี

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์การเคลื่อนตัว

จะค่อยมีการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง
ท้องฟ้าเป็นช่วงค่ำนะครับ

หลังจากนั้นก็จะลงฝั่งอีกทีช่วงเช้าเลยนะครับ
ในช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้

ตัวเลขที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือช่วงวันเวลานะครับ
วันที่สี่ครับขึ้นมาอยู่ใจกลางตรงนี้นะครับ

สังเกตว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมา

เนื่องมาจากอากาศเย็นที่มาดันเอาไว้นะครับ
ทำให้พายุไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ขึ้นไปได้

มาดูเรื่องของการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้
จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนอย่างไรกันบ้าง

นี่คือทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุ

ซึ่งจะเป็นการคาดการณ์การเคลื่อนตัวของพายุ
ที่มีความสัมพันธ์กับอากาศหนาวลมเย็น

สังเกตว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ลมเย็นมีการแผลลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ซึ่งก็ทำให้พายุถูกกักอยู่ตรงนี้

คาดการณ์สภาพอากาศณตอนนี้ปัจจัยตอนนี้
จะพบว่าในวันพรุ่งนี้อากาศเย็นเริ่มมีการถอยร่นกลับไป
จึงเปิดโอกาสให้พายุลูกนี้ ค่อยเขยิบขึ้นมา
แล้วก็เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ประเทศไทยของเรา
ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามองอย่างที่บอกแล้วครับ
ตั้งแต่ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งก็จะมีการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง

ก็หมายความว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่ช่วงบ่าย
หลายพื้นที่คงจะได้รับผลพวงผลกระทบจากขอบของพายุ
ที่ก็จะค่อยมาแตะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคลื่น
เรื่องของฝนเรื่องของสิ่งที่จะตามมาก็คือลมที่มีกำลังแรงนะครับ
สามารถที่จะทำให้สิ่งปลูกสร้างต่างเนี่ยนะครับ

นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สาม วันนะครับ
ฝนตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปอีกสามวันข้างหน้า
สีแดงทั้งหมดคือพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์พายุครั้งนี้นะครับ
ซึ่งก็ทำให้มีบางพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้เจอฝนตกน้ำท่วมติดต่อกันหลายวัน
คงอาจจะต้องเตรียมตัวที่จะฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะไม่เช่นนั้นคงจะได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
ทีนี้เดี๋ยวมาดูจุดที่มีการคาดการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับ
ว่าจะเป็นจุดที่ รับมือกับพายุลูกนี้เต็ม
ก็คือในบริเวณพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับถือว่าเป็นบริเวณที่มีภูเขาค่อนข้างเยอะนะครับ
ดังนั้นการที่พายุลูกนี้เคลื่อนตัวขึ้นมาบนฝั่งครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกำลังของพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลง
ดังนั้นฝนที่รวบรวมเก็บสะสมเอาไว้เนี่ยนะครับจะเกิดการกระจายตัวออกมานะครับ
ทำให้ฝนนั้นมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ขึ้นมาบนฝั่งนะครับ
และกำลังของพายุก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
นี่คือภาพรวมสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับโอกาสการเกิดฝนถือว่าเยอะเลยทีเดียว
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ
หลังจากวันอาทิตย์สถานการณ์ฝนก็จะค่อยดีลง
คลื่นเนี่ยนะครับสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร อย่างที่มีการประกาศเตือนอย่างต่อเนื่องนะครับ
คลื่นที่จะต้องระวังในเรื่องของการเดินเรือ
มาถึงคลื่นที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างคลื่นสูงซัดฝั่ง
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวอยู่ในจุดเสี่ยงภัยที่ทางราชการเนี่ยนะครับ
มีการประกาศเตือนก็คงต้องติดตามประกาศอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปในพื้นที่ที่ช่วยเหลือประชาชน
ที่ตอนนี้อยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวยังไง
ช่วงนี้ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ